หนึ่งในบริษัทชั้นนำด้านธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยค่ะ
คือจัดงานสัมมนาระดับนานาชาติเป็นครั้งแรกในเอเชียเลยนะคะ
ที่จับประเด็นโรคเรื่องของการบูรณาการชีวิตที่ดีในทุกมิติ
กับความยั่งยืนซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดกันไม่ได้ค่ะ
งานนี้มีการดึงผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเข้ามาค่ะ
มาให้มุมมองมาให้แนวคิดที่ดีด้านอสังหาริมทรัพย์ของไทยนะคะ
จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
สัมมนาประจำปีระดับนานาชาติเป็นครั้งแรกในเอเชีย
ภายใต้หัวข้อบูรณาการชีวิตที่ดีในทุกมิติ
แวดวงอสังหาริมทรัพย์และบุคคลทั่วไป
ที่สนใจด้านนวัตกรรมการอยู่อาศัยแห่งอนาคต
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจกระตุ้นให้เกิดการผลักดันสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น
พร้อมรับมือกับความท้าทายต่างเช่นจำนวนประชากรผู้สูงอายุ
การขยายตัวของชุมชนเมือง การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมค่ะ
เวทีสัมมนานี้ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญระดับโลก
ด้านสถาปัตยกรรมและการออกแบบมาให้ความรู้
อย่างโทบี้บันช์ในฐานะสถาปนิกระดับโลกจากประเทศอังกฤษ
นำเสนอเรื่องพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างไร จึงจะช่วยสร้างสังคม
ผู้สูงอายุที่มีความสุข เราก็ต้องการที่จะ
เป็นตัวกลางในการเปิดประเด็นนะคะที่จะคุยกันในเรื่องของความยั่งยืนนะคะความยั่งยืนอย่างเดียวไม่พอต้องความยั่งยืนยังไงที่ทำให้คุณภาพชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เชิญผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆเนี่ยมาพูดในเรื่องนี้นะคะประเด็นนี้มาถกกันเนี่ยซึ่งจะสามารถช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นภาพมากกว่าแค่ว่าความยั่งยืนมันคืออะไรแต่ว่าความยั่งยืนแล้วเนี่ยทำให้เพิ่มในเรื่องของชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นเนี่ย
มันจะต้องทำยังไงในทุกมิติ
นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากผู้ทรงอิทธิพลชาวไทย

รองศาสตราจารย์ดรสิงห์อินทรชูโต
หัวหน้าคณะที่ปรึกษาศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน

พูดเรื่องเปลี่ยนจากเรื่องที่ดูจะเป็นแค่กระแส
มาเป็นการสร้างความเข้าใจและนิสัย
พฤติกรรมที่เน้นสร้างความยั่งยืนค่ะ
พร้อมด้วยสุธิชัยหยุ่นกูรูแวดวงข่าวชั้นนำของประเทศไทย
แลกเปลี่ยนมุมมองและแนวคิด
เพื่อการพัฒนาแวดวงอสังหาริมทรัพย์ของไทย
ไปสู่ระดับสากลแบบยั่งยืน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน